ตอนเช้าคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งไปโรงเรียน

ทางโรงเรียนตัดผมให้ แต่ตัดแล้วทำไมเป็นแบบนี้
บอกมาดีๆสิอันนี้พ่อเขาโพสต์เลยนะพ่อกับแม่ผู้ปกครองโพสต์บอกถ้าผมยาวก็บอกกันมาดีๆ เดี๋ยวพาลูกไปตัดเองก็ได้ ตัดมาให้แล้วมันเป็นอย่างนี้ ค่ะ
โอ้โห เนี่ยฮะคือทรงนักเรียนมันก็ต้องเหลือข้างบน
แต่มันก็สั้นใช่ไหมแต่ข้างมันจะเตียน
แต่นี่ตรงข้างบนเนี่ยโอ้โหมันเข้ามาตรงแทบจะเหลืออยู่นิดเดียวอะ
นี่ไงจนเด็กไม่กล้าไปโรงเรียนอะเด็กก็อายนะ อืม เห็นไหมฮะ
นี่ฮะโอ้โห ผู้ปกครองเห็นทรงผมลูกชายนี่ โพสต์เลยนะครับ
บอกว่าผอโรงเรียนตัดผมเด็กจนร้องไม่กล้าไปเรียน
ถ้าจะให้ตัดก็บอกดีทำแบบนี้ได้ไงคะ
คุณเป็นถึงผอคุณจะรับผิดชอบอย่างไร นี่ฮะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ ค่ะ
วันนี้เราตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปบ้านของน้องนะฮะ
ไปเจอกับผู้ปกครองเจอกับญาติญาตินี่ฮะอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
คือถ้าฟังจากญาติญาติที่เล่าเนี่ยก็คือสรุปก็คือว่าทางโรงเรียนเนี่ย
เขามีโครงการในการตัดผมให้เด็กนักเรียน
ก็เนื่องจากว่าจะได้ประหยัดสตุ้งสตางค์นะครับ ก็ให้ตัดกันให้นะครับ
ทีนี้กรณีของน้องปหนึ่งคนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
คือรุ่นพี่ป หก ตัดให้ ความจริงเขามี ครูฝึกทหารเนี่ยมาช่วยตัดให้
จังหวะมันเวลาหมดอะไรพวกเนี้ยคุณคงคุณครูฝึกที่เขามาตัดผมให้เด็กนักเรียน

อันนี้คือหนึ่งในสี่ กลับไปที่บ้าน
คือหนึ่งในสี่นี้คือรุ่นพี่ปหกตัดให้

ท่านผู้บริการโรงเรียนนะครับได้ชี้แจงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าเนี่ยฮะมาหาน้องละที่บ้าน
หลังจากเห็นโพสต์ไปในสื่อออนไลน์ พอโรงเรียนก็มาเลย
มาอธิบายทำความเข้าใจอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นี่แหละนะ

เขาก็อยากจะตัดให้เด็กแบบเด็กไม่มีตังค์ ครับ
เขาก็อยากให้ตัดให้เด็กแต่เขาคิดไม่ถึงว่าให้เด็กปหกมันมาตัด
ผมเด็กอะมันจะเสียเขาก็คิดไม่ถึงไงเขาก็
เขาก็เลยโมโหว่าทำอะไรกับลูกเขาอย่างนี้
น้อยใจ เขาก็เลยลงเฟซ คือไม่เข้าใจกันแต่นี้ อืม

ตอนเช้าเนี่ยมีมีพี่

ที่เป็นทหารนะคะมามาช่วยในการตัดผม
แล้วก็ช่วง พอดีเขามีภารกิจ
เขาก็กลับไปทำหน้าที่ของเขา
ในในส่วนภาคบ่ายเนี่ย
ก็จะมีรุ่นพี่ที่อาสาที่จะช่วยตัดน้อง
แต่การตัดผมในที่นี้เนี่ย
ก็คือผอได้ถามเด็กแล้วว่า

เด็กทุกคนก็บอกว่าเต็มใจตัดผม

โดยโดยใช้ปัตเตอร์เลียนนี่แหละค่ะ

ก็เลยเป็นรุ่นพี่ตัดให้รุ่นพี่ก็ไม่เชี่ยวชาญไงคะ

ก็เป็นความปรารถนาดีของทางโรงเรียนเขา
ประหยัดเงินค่าตัดผมให้กับผู้ปกครอง
ใช่ไหมน้องก็อาจจะตัดกันเอง
มันก็อย่างนี้แหละฮะเดี๋ยวก็ยาว

จะไปหาว่าไปลงโทษไปกล้อนผมเด็กอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะคะ